ชุมพรคุณผู้ชมคะมีตาหลานคู่หนึ่ง
เขาก็พากันมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะ
คุณตาเนี่ยอายุหกสิบสี่ปีพาหลานชายวัยแปดขวบ
ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาขี่มอเตอร์ไซค์มาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ
อะแวะซื้อกับข้าวเดี๋ยวจะกลับไปกินที่บ้านด้วยกัน

ขับมาระหว่างทางค่ะโดนรถกระบะชนเข้าไปอย่างจัง
ตายคาที่ทั้งตาทั้งหลานเลยนะคะ
คนขับกระบะบอกว่ารถผมเบรกแตก
เดี๋ยวลองฟังดูนะคะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ตำรวจสภเมืองชุมพรกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พอได้รับแจ้งเหตุ
ก็เลยรีบลงพื้นที่ตรวจสอบที่สะพานข้ามคลองชุมพร
ถนนเอเชียสี่สิบเอ็ดที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะคะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากแยกปฐมพรประมาณสองร้อยเมตร
ไปถึงพบศพตาหลานค่ะ
นายสมโชครัฐการวัยหกสิบสี่ปีข้าราชการเกษียณ
และเด็กชายทัชชัยไทยถาวรวัยแปดขวบ
ทะเบียนขอไข่คอควายจอจานเก้าห้าสี่ชุมพร
พังยับเยินเนี่ยนะคะกระเด็นตกอยู่หลายทางอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ใกล้กันเห็นไหมคะข้างล่างที่ลงมาสีขาว
จริงในภาพเห็นเป็นสีขาวแต่ว่ารถเนี่ยเป็นสีบรอนทองนะคะ
ทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าห้าสามสามสามชุมพร
ด้านหน้าก็พังยุบรู้เลยว่าเกิดการเฉียวชนกันเกิดขึ้น
คนที่ยังรอดชีวิตและเล่าเรื่องราวให้เราฟังได้ก็คือคนขับกระบะนี่แหละค่ะ
นายสำรานสวดตมนางวัยห้าสิบห้าปีเขาเล่าบอกว่า
ขับออกจากบ้านที่ตำบลหินแก้วจะไปตัดปามในสวนที่ตำบลทุ่งคา
ห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบกิโลเมตรเขาขับอยู่เลนซ้ายนะ
ทีนี้พอถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บมันคือตีนสะพานแล้ว
สิ่งที่เขาทำก็คือเร่งเครื่องค่ะจะแซงรถยนต์คันหน้า
สงสัยคงขับช้าไม่ทันใจเร่งเครื่องแซงมาได้แล้ว
ตบเข้าซ้ายปรากฏว่าอ้าวมีมอเตอร์ไซค์ขี่อยู่เลนซ้าย
ซึ่งก็ถูกต้องของเขานะมอเตอร์ไซค์ต้องขี่เลนซ้าย

แต่เบรกแตกอะก็เลยชนอย่างจัง ขับชนครับ แล้วลุงลุงขับมาจากไหน อ๋อแล้วแล้วชนสายหรือเปล่าเนี่ยลุง มาจากหินแก้ว
เบื้องต้นนะคะก็อย่างที่บอกไปว่านายสมโชคเนี่ย

ออกกำลังกายเสร็จแล้วแหละแวะซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดสี่แยกปฐมพร
จะไปกินกันที่บ้านแล้วก็มาถูกนายสำรานขับกระบะชน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คุมตัวนายสำรานไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วนะคะ
แล้วก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป